ไปค่ะ ยายดิว ยายดิวอริสราเนี่ยแหละ ครับผม
มาอีกแล้ว อ่าฮะ กับเซบัสเตียนลี นะ
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็ได้รับความสนใจเพราะโอ้โห
บางคนบอกนางไปทำไปทำศัลยกรรมมาบอกนางไม่ได้ทำค่ะ

ก่อนหน้านี้นางก็ไปอเมริกาโอ้โหตายแล้วเขาบอก
อืมทำตารางว่าวันนี้จะต้องใส่ชุดอะไรอะ

เป็นสาเหตุที่หลายคนสนใจว่าโอ้โห คนอะไรมันจะรวยได้ขนาดนี้วะ
โรงหนังที่อเมริกาให้ดูกันสองคน
ล่าสุดนางก็มาออกรายการสามแซ่บคุณหนุ่มกัญชัยก็เลยถามถึงอาชีพแฟนหนุ่มว่า

ซึ่งเธอก็ตอบว่านางทำเกี่ยวกับว่าอสังหาริมทรัพย์เขาว่าอย่างนั้น

แม่เตือนแล้ว นะ ก็ไม่ได้รวยมาก
แฟนเขาทำอสังหาแล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้รวยมามากหรอก
ผู้ชายทำงานอะไรมันกลิ่นเหม็นเน่าค่อยออก
เล่นเอายายดิวเข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วไม่เน่าเลยค่ะ
เช็คได้หมดค่ะขาวมากคลีนมากและไม่ใช่คาซิโนนะคะ
ถูกต้อง นะฮะทำอสังหาริมทรัพย์นะครับผม นี่
ถูกต้องนะฮะ ทุกคนคิดอย่างนั้นหมดเลย
บางคนเด็กไทยบางคนที่รวยทุกวันนี้เราจะรู้สึกว่าเด็กไทยรวยกันเยอะเพราะอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ยเริ่มเล่นแบบว่าเหรียญอะแต่นางไม่ได้มาเล่นตอนทุกวันนี้เราเล่นเนี่ยคือเล่นมันแพงแล้ว นางเล่นกันตั้งแต่หลักร้อยหลักพัน ใช่
หลักล้านอะ บางทีเพื่อนหนูเล่นตั้งแต่แบบที่มันแถมอะ

ตุ๊บก็ตุ๊บเลยแต่พวกนี้คือเราไม่มีเวลาหรอก
ทุกคนอยากรู้ว่าในอนาคตเนี่ยเงินสดจะหายไป

แต่เอาจริงว่าบางวันมันขึ้นตอนเราหลับอยู่ตีสี่ก็มี
ตีสี่ปุ๊บตีสี่สิบห้ามันตกปั๊บหมดตัวก็มี
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าซื้อแบบนี้ต้องทิ้งไว้ยาว

ซื้อเร็วปล่อยเร็วอะไรก็มีอะมันแล้วหลายแสงเราก็ตอบ
นี้เราไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
อย่างเมื่อก่อนที่เราโตกันมาคือการฝากเงินในธนาคาร
ถ้าสมมุติเรายิ่งฝากเรามีเงินออมเงินเก็บเนี่ย

แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วสมการทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากโลกนี้แล้ว
ก่อนหน้านี้บิตคอยน์ใช่ไหมคะพอมีแบบเทสล่าออกมา
ลอนมัสออกมาแป๊บนึงพออีลอนมัสไม่เอาปุ๊บล่วง

ตอนนี้จีนเองก็พยายามแบบกดบิตคอยน์ให้ลงมา
บางคนรวยก็รวยนะบางคนจนก็จนเลย
มันก็สมัยเด็กอะพวกเราเป็นเด็กเราเล่นหุ้น
วันนี้กลายเป็นคนเล่นหุ้นกลายเป็นคนรุ่นพวกเรา

สกุลเงินดิจิทัลพวกนี้ก็ต้องนี่หน่อยเพราะอยู่ความเสี่ยงระดับเจ็ด หนูหนูหนูอย่าลืมนะลูก Forex สามดี ไปกันเยอะ
นะลูกนะ กอดคอกันแหววเยอะ นะลูก พอมันเป็นพวกนี้มันมีความผันผวนสูงคุณแม่มันคือความเสี่ยงระดับแปดไปแล้วคือหุ้นเอาง่าย

อันไหนปลอมเลย ทำไมจากแฟนยายดิวไปถึงสกุล อืมนะฮะ
งินดิจิตอลได้ไง ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่